มาดูความคืบหน้ากรณีคลิปที่โด่งดังกันช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมายาวจนถึงวันศุกร์นี้นะคะ
ก็คือกรณีที่รุ่นพี่มสองเกิดขึ้นที่จังหวัดพยาวเนี่ยนะคะ
รุ่นพี่มสองกะจะถักเปียให้น้องปสี่ที่เป็นออทิสติก
ถักไปถักมาเกิดการดึงผมดึงไปดึงมา
กลายเป็นการเอาเท้าไปลูบหน้าน้องจนน้องร้องไห้เพราะความเจ็บเนี่ยนะคะ

ผู้ว่านรงศักดิ์ก็คือผู้ว่าจังหวัดพยาวเนี่ยนะคะ
ก็ได้สั่งการให้สำนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พยาวเนี่ย
เฝ้าติดตามทั้งผู้ที่ถูกกระทำและผู้ที่กระทำดูแลเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยาจิตใจ
ส่วนแม่ของน้องเดินทางไปลงบันทึกประจำวันแล้วเรียบร้อยนะคะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะนายวุฒิชัยสวโกมุตรอง
ว่าราชการจังหวัดพยาวเปิดเผยว่าหลังจากเกิดเหตุ
นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวนะคะ
ตอนนี้กำลังติดตามภารกิจอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
แต่ว่าโทรศัพท์สั่งการมาค่ะให้ทีมสหวิชาชีพบ้านพักเด็ก
และนักสังคมสงเคราะห์เข้าไปกำกับดูแลเด็กนักเรียนทั้งรุ่นพี่
แล้วก็รุ่นน้องเน้นเรื่องของการดูแลสภาพจิตใจ
และนอกจากนี้บอกว่าจะต้องเก็บข้อมูลครอบครัวรอบด้านนะ
เพื่อหาสาเหตุเรื่องนี้และนำไปสู่กระบวนการวิเคราะห์และเยียวยาตามแนวทางของนัก
สังคมสงเคราะห์ค่ะ ท่านผู้ว่าจังหวัดท่านณรงค์ศักดิ์โอสถนครให้ความสำคัญนะครับกำชับให้กระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยสปปเขตหนึ่งและเขตสองจะทำหนังสือเวียน
ให้โรงเรียนทุกโรงเรียนในจังหวัดพะเยาได้ทราบถึง
เพื่อหาแนวทางให้เกิด การแก้ไขปัญหา
แล้วก็ให้มีมาตรการในการแก้ไขปัญหา
เพื่อไม่ให้เกิดการทำนองนี้หรืออย่างอื่นเกิดขึ้นซ้ำอีกในจังหวัดพะเยาของเรา
คือเราได้ส่งบ้านพักเด็กนะครับให้ติดตามโดยใกล้ชิด
โดยเฉพาะตอนนี้เราได้ส่งนักปกเขาเรียกนักสังคมนักสังคมสงเคราะห์นะครับของจังหวัดเรานะครับ
ที่สังกัดกระทรวงพมหรือพมจจังหวัดพะเยา
ได้ลงไปกำกับดูแล ซึ่งได้ผมได้พูดคุยในเบื้องต้นว่าเขาจะมีแนวทาง
ทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวต่อๆไป
ด้านพันธุ์ตำรวจโททวีรัฐสุวรรณฤทธิ์นะคะเป็นรองผู้กำกับการสถานีตำรวจ
ภูทรดอกคำใต้เปิดเผยบอกว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้
ได้โทรศัพท์ติดต่อเรื่องราวกับครอบครัวของเด็กป.
สี่ซึ่งเป็นออทิสติกตลอดเวลาสรุปแล้ว
เมื่อคืนนี้คุยโทรศัพท์กับแม่ของเด็กนะคะ
บอกว่าขอลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
แต่ว่าไม่ประสงค์ที่จะดำเนินคดีความกับเด็กม๔

แต่ก็ได้มีการขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งการที่แม่ของเด็กมาลงบันทึกประจำไว้
ก็สำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องเข้ามาดูแลหลังจากนี้
แล้วก็ช่วยเหลือเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิ์ทั้งเด็กที่ถูกกระทำและเป็นผู้ถูกกระทำ
นอกจากนี้นะคะความหมายของการลงบันทึกประจำวันเนี่ยลักษณะคล้าย
หลังจากนี้ไปก็จะเป็นหลักประกันคุ้มครองเด็กว่าจะไม่มีเหตุการณ์กลั่นแกล้ง
หรือว่าทำร้ายร่างกายในโรงเรียนเกิดขึ้นอีก
เพราะหากเกิดขึ้นซ้ำอีกกับเด็กคนเดิมเด็กปสี่คนเดิม
ครอบครัวมีสิทธิ์ที่จะแจ้งความเอาผิดเด็กมสองได้
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่าคุณอย่ามาทำแบบนี้อีกนะ
ไม่ประสงค์จะดำเนินคดีแต่เมื่อไหร่คุณทำอีกนะ
ดิฉันเอาแน่แจ้งความดำเนินคดีแน่นอน ค่ะ